นายกเริ่มนับตำแหน่งการดำรงวาระเป็นนายกเนี่ย
ก็คือเมื่อวันรัฐธรรมนูลมีการประกาศใช้

เพราะฉะนั้นถ้าแปดปีก็คือต้องเป็นปี
หกแปด ค่ะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์
ยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อยู่
ยังไม่ครบวาระแปดปีตามรัฐธรรมนูญมาตราสองพันห้าร้อยหกเอ่อขออภัยตามรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสองประกอบมาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่
เพราะฉะนั้นเราเริ่มนับกันก็คือวันที่เขียนรัฐธรรมนูล

อย่างที่ทุกคนคาดเดากันอันนี้ซื้อหวยทำไมไม่ถูกกันอย่างนี้

เอาจริงนายกอยู่ทันเลือกตั้งสมัยหน้าด้วยซ้ำไป

แต่ก็จะอยู่ได้ประมาณสองปี สองปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าพักการเมืองไหนที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะว่าหลังจากนั้นปุ๊บอีกสองปีใครจะเป็นนายกต่อ
ใช่คนเขาก็เลยลังเลกันว่าคือมีคนวิเคราะห์กันเอาไว้อยู่แล้วว่าสมมุติว่า
อะผลออกมาก็คือนายกได้อยู่ต่อใช่ไหมคะแต่แล้วเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ
ไม่ใช่อำนาจเหมือนกับความนิยมมันจะได้เท่าเดิมไหม
เพราะว่าถ้ากลับมาอย่างน้อยอยู่ได้แค่สองปีแต่วาระมันคือสี่ปีถูกไหมคะ
แล้วมันก็จะเกิดแก๊ปช่องว่างคนอาจจะหันไปเลือกตัวเลือกอื่นที่เขาอยู่ได้ครบวาระหรือเปล่า
อันนั้นคือเป็นเป็นจุดย่อยเอาจุดแค่แบบว่าเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ย
เราทำให้เรารู้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลงลงเป็นแคนดิเดตนายกอยู่

พลังประชารัฐจะเสนอชื่อใครก่อน

คนที่เป็นคนรับแขกบ้านแขกเมืองก็คือ

แล้วเขาบอกหลังจากนี้ปุ๊บน่าจะยุบสภา

ให้ดูจากบิ๊กป้อม ก็ตรงกับที่บิ๊กป้อมพูดมาทุกอย่างเลย เขาเคยพูด ว่าอยู่อีกสองปี เขาพูดตั้งแต่ต้นเลยว่าอยู่อีกสองปี เหรอคะ แต่เขาเคยพูด เขาเคยหลุดออกมา ใช่เขาเคยพูดคำนี้

ยกตู่อยู่อีกสองปีไม่เกี่ยวกับแปดปีอะยิ่งกว่าหมอปลาอีก

สองก็คือต้องอยู่ยุบสภาเขาบอกลองดูคำทำนายอีกอันหนึ่ง
ที่บิ๊กป้อมเคยพูดเอาไว้ว่ายุบสภาหลังเอเปก
อืม รอดูว่าจริงไหมถ้าถ้าถ้าจริงนี่คือยังไงคะ
ก็น่าจะยุบก็คือตามเลือกตั้งใหม่ก็ดูกำหนดการเลือกตั้ง
ไม่ต้องดูแล้วนะดวงมงดวงเมืองอะไรดูบิ๊กป้อมคนเดียว